สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดี
นะ สวัสดีค่ะดีใจเหมือนกันค่ะดีใจที่จะได้มาเจอคนหล่อ เรียกว่าหล่อไม่เสร็จก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอางี้ละกันมาเจอกับเราสองคนเนี่ยเรื่องราวข่าวสารเนี่ยมันเยอะนะคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกัน
ใช่แล้วค่ะซึ่งมีอีกหลากหลายเรื่องราว
มีทั้งสนุกมีทั้งแบบเฮฮาเยอะแยะมากมายมาฝากด้วยนะคะ

ซึ่งในวันนี้เรื่องราวของเรามันมีเยอะนะฮะ

คุณผู้ชมเขาว่านายคนนี้เมามาครับ
แต่ว่ายังไงเมาแล้วจะหลับเหรอ?
ไม่หลับแล้วก็ไม่ยอมให้โดนจับ
เพราะว่างานนี้แกเล่นปีนกำแพงมอเตอร์เวย์
แล้วไปหลับต่อซะอย่างนั้นน่ะ

จูงควายไปขอสาวสร้างรัก
งานนี้บอกเลยน้องควายมีค่ากว่าสิบล้านบาท

ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปนี้
เขาว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
คลิปนี้มันมีความจริงซ่อนอยู่อะไรยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มามามาติดตามเราสองคนในรายการคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปโคราชที่
โคราชบ้านเองสถานที่ท่องเที่ยวเยอะจริง

ใส่อย่างงามสมชื่อเลยล่ะครับ อ้าว

ตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยานไสงามครับพี่ฝน

มีโอกาสลงไปพื้นที่ตรงนี้ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
วันก่อนครับนักท่องเที่ยวเข้าไปกันเยอะเลยพี่ฝน
แวะเวียนไปเที่ยวแล้วก็ไปชมความงดงาม
และไปรับอากาศเย็นถึงแม้ว่าจะเข้าหน้าร้อนแบบเต็มตัว
แต่ที่นี่เย็นร่มรื่นสบายครับ
แต่จุดไฮไลท์สำคัญไม่ได้อยู่แค่วิวทิวทัศน์

ชาวบ้านเขามากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ด้วย

เจ้าแม่ไสงามค่ะที่มีอายุมากกว่าสามร้อยห้าสิบปีนะคะ
โดยชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าว่าเขาเคยได้รับโชคลาภ
จากเจ้าแม่ไซงามมาแล้วหลายต่อหลายคน
แล้วก็ยังมีคนเคยฝันเห็นเจ้าแม่ไซงามด้วย
แต่งชุดไทยอย่างสวยงามเลยมาหา
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยจะมาให้โชคนะ

พอรุ่งเช้านะก็ไปกราบขอพรเลย
เสร็จแล้วก็ได้โชคได้ลาบจากเจ้าแม่สมหวังเลย
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกมานะ

แต่ผมว่าคุณไปพิสูจน์ด้วยตัวเองสิ
อย่างแรกแน่เลยก็คือความสวยงาม ของที่นี่ความร่มรื่นร่มเย็น ใช่ค่ะ
แล้วพอคุณไปถึงคุณลองไปกราบไหว้ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
แต่ฝนรู้สึกได้เลยนะรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง
เดี๋ยวพี่ฝน คนละรายการแล้วสัมผัสพลังงานได้บางอย่าง
ไม่แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบคือเห็นต้นไสแบบอย่างนี้เป็นใหญ่สวยงามแบบนี้
เรารู้สึกเลยว่าเหมือนมีเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาอยู่อะไรประมาณนี้
เป็นเรื่องความเชื่อนะคือบางคนนักท่องเที่ยวพี่ฝน
เขาไปกะจะไปเที่ยวอย่างเดียวแล้วก็แวะไปกราบไห้สุดท้ายได้โชคได้ลาบมาก็มีเหมือนกัน
มีเยอะค่ะ แต่คนที่เขาไม่ได้โชคได้ลาบกลับมามีแต่ไม่มาแสดงตัวอันนี้เราก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ก็มีเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่ว่าฝนเชื่อ
ทิ้งท้ายไว้แบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ ค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ติดตามกันแบบยาวเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้จะพาไปดูที่ฉะเชิงเศร้าที่แปดริ้วมีหนุ่มคนนึงค่ะเขาเมา
เขาเมาแล้วเขาก็เหมือนแบบกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายก็เลยปีนขึ้นไปบนมอเตอร์เวย์ขึ้นไปนอนอยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่วุ่นวายกันยกใหญ่เลย
เดี๋ยวไปดูภาพกันค่ะว่าวุ่นวายกันแค่ไหนนะคะ
โอ้โหดูสิคะ
เนี่ยอันตรายมากไม่รู้ว่าปีนไปได้ยังไง
แล้วก็อยู่ในอาการมึนเมาด้วยนะคะ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พี่กู้ภัยเนี่ย

เขากำลังเกลี้ยกล่อมเพราะว่านุ่มที่อยู่ในอาการมืนเมาเนี่ย
พี่ฝนสักพักนั่งนั่งแล้วก็นอนอีกแล้วอะ

เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะ
จังหวัดเชียงเอ้ยจังหวัดฉะเชิงเซา

ชายคนนี้เขาทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้นะ

ใช่แล้วก็ปีนกระโดดข้ามไป
แล้วก็ที่ไปบนเกาะกลางถนน
คนในพื้นที่น่ะเขาเห็นบอกอุ๊ยอันตราย

หลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาเกลี้ยกล่อมเลย

พบว่าชายคนนี้มีชื่อว่านายเปรมปรีดีวงนะ
อายุสามสิบปีพอสอบถามไปสอบถามมา
เขาบอกว่าตอนค่ำไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนแถวบ้าน นะคะ ครับ
แล้วก็มีปากเสียงกับโต๊ะข้างด้วยนะ

แต่พอขับรถจักรยานยนต์ออกมาพบว่า
มีรถของคู่กรณีตามมาด้วย

ก็เลยแบบวิ่งหนีเลยนึกว่าจะมาทำร้ายหรือเปล่า
ตรงนี้แหละคนเยอะดีรถเยอะดี
ไม่ดีคือยังไงรถเขาขับเร็วอะพี่ฝน
เขาก็เลยแบบเขาที่ไงอะไรนะ
กินเหล้าแล้วสติสสัมปชัญญะมันหมดไป

โอ้โหเอาสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เกลี้ยกล่อม
แล้วก็พานายคนนี้ในเปรมเนี่ยออกมาได้สำเร็จ

โอ้พากลับบ้านนะ โอ้ ไม่ได้พาเข้าห้องขังนะ
แต่ไม่น่าเชื่อนายคนนี้ยังปีนเข้าไปได้อีกนะ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเขานอนหลับลงไปจริง
แล้วรถที่แบบขับมาแล้วขับมาด้วยความ

เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ

แล้วก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องวุ่นวายกันใหญ่เลย

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวขับ
แบบว่าเป็นซาเล้งพ่วงข้างแล้วมั้งมาจอดอยู่หน้าร้านซ่อมมือถือ

บอกว่าจะไปซ่อมไปซ่อมกับร้านซ่อมมือถือ

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้เขาไปโชว์ลวกก๋วยเตี๋ยวด้วยครับ

คือไม่รู้ว่าสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่

ยิกเลยยิกเลยลวกก๋วยเตี๋ยวยิกเลย

พี่ฝนไม่ดูพี่ฝนปิดตาก่อน

ยืนทำอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบว่าพูดแบบ

ยืนลวกก๋วยเตี๋ยว ลักษณะเอาง่าย
ช่วยตัวเองอะครับเข้าไป ทำในลักษณะแบบเนี้ย ค่ะ
โอ้โห ผู้หญิงครับก็คือเขาเป็นเจ้าของร้านมือถือในตลาดแหลมทองอำเภอเมืองระยองเนี่ย
เขาถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์คลิปนี้เอาไว้เพื่อเล่าเรื่องราวฝากเตือนสาว
ว่าถ้าเจอคนประเภทนี้หน้าตาอย่างนี้ระวัง

เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวกับซาเล้งพ่วงข้างแบบนั้นนะครับ
จอดรถก๋วยเตี๋ยวของเขานะหน้าร้านแล้วก็เดินมาในร้าน
ตอนแรกยื่นมือถือให้บอกแม่ค้าช่วยดูมือถือให้หน่อย
แม่ค้าก็คิดว่ามือถือเสียมั้งก็เอามาดูให้
แต่พ่อค้าคนนี้ไม่ได้ยืนเฉ

เอามาฝากเตือนภัยกันจริงนะคุณผู้ชมนะ

นี่ขนาดคนเยอะกลางวันแสก
คนเดินผ่านไปผ่านมายังกล้าทำอย่างนี้
เอาใช่ไหมล่ะวันดีคืนดีเกิดทำอะไรที่มันเป็นอันตรายมากกว่านี้
จะทำยังไงอะแต่อย่างนี้เจ้าของคลิปเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิง
เขาไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแต่เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เพื่อฝากเตือนภัยกันก็ยังไม่ได้แจ้งคงแจ้งความนะ
แต่ผมนะคิดว่านะถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีเวลานะครับ
คนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเอาคลิปนี้ไปให้ตำรวจ จะดีก่ ว่า ใช
เพื่อได้ช่วยกันตามตัวมาถ้าเขามีแบบว่าเรื่องของโรคจิต
จิตเวทนะจะได้พาไปรักษา
แล้วจริงแล้วเนี่ยเป็นอันตรายกับเด็กถ้าเขาไปทำกับเด็ก
แล้วเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
ฝนว่าไปแจ้งความไว้สักนิดนึง ก็ เป็นการป้องกันไว้ก่อน ดีครับ
ช่วยกันสอดส่องดูแลดีกว่าคิดแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะเอาละค่ะฝนจะพาไปดูนักเรียนชั้นม.
เดี๋ยวนี้คนเรานี่แบบจิตใจมันทำด้วยอะไรอะ
คือเพื่อนเนี่ยคือคือแค้นแค้นที่เพื่อนไปฟ้องว่า
ตัวเองเล่นโทรศัพท์เพราะว่ามันผิดกฎโรงเรียน
ถูกเลยถูกครูไล่ออกหลังจากนั้นแค้นค่ะ
เจ็บแค้นเอามีดไปแทงรุ่นพี่คนที่ฟ้องเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะเหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
โอ้โหใครจะเชื่อครับนี่เด็กระดับมปลายเองนะ
มปลายค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
เกิดขึ้นที่ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะโดยตำรวจเขาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ภายในหอพักโรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง
พบนักเรียนชายชั้นมห้าค่ะวัยสิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกมีดปลายแหลมแทงนะคะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำทันทีเพราะว่าอาการสาหัส

เบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนค่ะ
เป็นเด็กวัยสิบหกปีเป็นรุ่นน้องของคนที่บาดเจ็บ

แต่คนนี้เพราะว่าไม่ได้ให้เห็นหน้า
ซึ่งเป็นอดีตนักเรียนโรงเรียนชั้นม สี่ ของโรงเรียนนี้แล้ว

ติดตามมาได้นะคะจนกระทั่งควบคุมตัวเนี่ย
ได้ที่สถานีรถไฟลำปลายมาตร
ซึ่งเขากำลังจะหนีค่ะหนีไปจังหวัดนครราชศรีมา
พี่ฝนจับได้พร้อมอะไรตัวรถไฟ
ใช่จับได้ค่ะหนังคาเขาเลยนะคะ

บอกว่าทำไปเพราะว่าแก้แค้นค่ะ
เนื่องจากว่าเมื่อหลายเดือนก่อนนะผู้บาดเจ็บนี่ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ย
ไปฟ้องครูว่าเขาเล่นโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเป็นข้อห้ามเลยเป็นกฎข้อห้ามของโรงเรียน
คือถ้าทำแล้วก็จะต้องถูกไล่ออก
แต่เขาบอกแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องฟังหูไว้หูนะ

ถ้าเรามาลองนึกดูนะโรงเรียนเนี่ย

คือเข้าใจห้ามเล่นมือถือ
แต่ถ้าฝ่าฝืนกฎนี้แล้วต้องไล่ออกเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม

เพราะว่าอย่างมากนะก็ยึดโทรศัพท์ไว้
อาจจะตักเตือนทำโทษด้วยไปล้างห้องน้ำนะ
นี่คือสิ่งที่เขากล่าวอ้างนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านะ
ตัวเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บแค้นก็เลยเก็บความแค้นเอานี้ไว้
แล้วก็ตัดสินใจเอามาเลยสี่เล่ม
อะไรอะหนังสือ โอ้ยมีดสิครับ

เอามีดมาตั้งสี่เล่ม อุ้ยเล่มเดียวก็แย่แล้ว
กะจะเอามาแก้แค้นคนที่ไปฟ้องครูนั่นแหละ
ซึ่งมีสองคนรุ่นพี่นั่นแหละ
พี่คนหนึ่งที่ไปฟ้องกับอีกคนนึงเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ทีนี้ตัวคนก่อเหตุเนี่ยเข้าไปในห้องพักนะ
เห็นแล้วรุ่นพี่เป้าหมายนอนคว่ำหน้าอยู่
เขาเนี่ยกระโจนเข้าไปนะแล้วก็แทงกลางหลังเลย

แต่มีคนมาเห็นเหตุการณ์ก่อนอีกคนเดชบุญรอดไปได้
มีคนมาเห็นไว้ได้ทันนะคะ เบื้องต้นเลย ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปที่ศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์เด็กเยาวชนสตรี
และการค้ามนุษย์นะคะพร้อมกับแจ้งผู้ปกครองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ก่อนที่จะประสานเจ้าหน้าที่วิชาชีพ
ร่วมดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าเป็นเยาวชนทั้งคู่เลยนะคะ
แล้วแบบอุ๊ยทำไมต้องเลือดร้อนขนาดนี้ด้วย

รวมไปถึงผู้ปกครองนะคนที่ใกล้ชิดเด็กแหละ
ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเปลี่ยนอารมณ์ไปเลย
เรื่องของสัตว์ที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาอย่างยาวนาน
Buffalo ควาย ควาย

เขาบอกว่าควายตัวนี้ไม่ธรรมดานะ
มันน่ารักแล้วแถมราคาของมัน

นี่ครับพี่ฝนตัวนี้ สวยครับ สวยแล้วก็หล่อและแถมราคาโอ้โหเป็นสิบล้าน เผลอๆมากกว่านั้นด้วยเอางี้ สวยอะสวย สวยมาก โอ้ยตัวเดียวเนี่ยนะคะ
สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือสอนสิริฟาร์มควายไทย
อยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดทับหนึ่งหมู่๒
ตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ที่นี่นะครับก็มีนายพรมพิริยะสอนสิริหรือว่าเอกครับ
อายุห้าสิบสี่ปีคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์ม
ที่นี่มีขนาดพื้นที่ประมาณสักเจ็ดสิบไร่ครับพี่ฝน
ภายในฟาร์มเนี่ยมีโรงเลี้ยงทั้งหมดเก้าโรง
แล้วก็เลี้ยงเนี่ยเป็นฟาร์มแบบระบบระบบปิดนะ
มั่นใจได้กินเกินอะไรไม่มีสะอาดแน่นอน
เขาว่าอย่างนั้นแล้วมีควายกี่ตัวทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ส่วนที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์และลูกควายก็มีจำหน่ายทั้ง

บางคนบอกนมควายกินได้เหรอ

แล้วคุณประโยชน์สูงด้วย
เขาบอกว่ามีการเพาะพันธวายที่นี่เพื่อประกวดด้วยนะจ๊ะ

เจ้าแก้วฟ้า ตัวนี้แหละครับเจ้าแก้วฟ้าครับอายุสิบปี
คือที่เจ้าของเขาซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนมันอายุสามปี
ลักษณะเด่นอย่างที่เห็น โอ้โห

เฮ้ยควายด่อนเหรอ ใช่ค่ะก็คือควายเผือก
อ่าก็คือแบบถ้าอาการด่อนนี่คืออาการขาว
แต่อย่างนี้มันดูแบบบางทีมันชมพูชมพูนะพี่ฝนนะ

อมชมพูเนี่ยเป็นผิวที่เราต้องการเลยอะ
นั่นน่ะสิชอบชอบเอางี้แต่ตัวมันสูงใหญ่อะพี่ฝนดูดิ ค่ะโอ้
มันใหญ่กว่าควายเออมันล่ำซำ
มันตัวมันแบบเหมือนกับว่าเล่นเวทมาเป็นควายที่ชอบเข้าฟิตเน็ต
นะมีกล้ามเนื้อ เออเขาบอกว่ามันมีความใหญ่
แล้วเขามันเนี่ยโอ้โหตรงตามเอกลักษณ์ของควายที่แบบมีรูปร่างที่สวยงาม
เรียกควายมงคลหรือเปล่าคะ ไม่แน่เหมือนกันนะ
มีความลักษณะคล้ายแบบนั้นเขาบอกว่ามีความสูง๑หกสิบแปดเซนติเมตร
เอาง่ายเผลอสูงกว่าคน

จริงฝนสูงร้อยห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเอง สูงร้อยกว่าๆชอบม้าชอบม้า
แหมเป็นของเอาเอาพี่ฮายประพาพรมาเองเอางี้เอางี้น้ำหนักมัน

ใจดีนะไม่ดุดันเหมือนควายตัวอื่นที่มันใหญ่ไง
ค่ะแล้วพี่เจ้าของก็บอกว่า
ผมเนี่ยนะสร้างรายได้จากเจ้าควายตัวนี้เยอะจริง
เพราะอะไรลูกแก้วฟ้าลูกของเจ้าควายตัวนี้
ถ้าเป็นตัวสีดำเริ่มราคานะฮะที่จะจำหน่ายเนี่ยก็สักสามแสน

แต่ถ้าลูกของมันออกมาเป็นสีเผือกสีแบบตัวเนี้ยเป็นด่อนโอ้ย
เป็นด่อนก็คือขาวอมชมพู ราคาเริ่มต้นที่ อมชมพู
แสนห้าหมื่น โอ้ my god โอ้ย
เขาบอกว่าเขาเคยขายลูกของเจ้าแก้วฟ้าราคาสูงสุดที่เคยจำหน่ายคือ
ล้านห้าแสน โอ้ยตายแล้วลูก
พี่ฝนล้านห้าแสนถอยรถได้หนึ่งคันสบายเลยนะ
ใช่ค่ะซื้อบ้านก็ยังได้เลย
เขาบอกว่าน้ำเชื้อของแก้วฟ้าขายด้วยนะ

เดือนหนึ่งก็ได้ขายได้นะพันถึงพันสองร้อยโดส

จูงควายไปขอสาวค่ะ ไปไปดูกัน
เป็นไงล่ะการขอสาวแบบใหม่นี่คือสินสอดแบบใหม่ล่าสุดเลยนะ
เอาควายคู่มาเลย เออไม่ธรรมดานะคะกับการนำน้องควายมาเป็นสินสอดค่ะ
เจ้าบ่าวของงานนี้นะคะก็คือนายวีรพันธ์สุขาวลินะคะ
เป็นนายอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีอ่านี่ในอำเภอเจ้าบ่าวเป็นอำเภอ
ส่วนเจ้าสาวคือแพทย์หญิงนะคะเกษราพรแสงโชติผอโรงพยาบาลถ้ำพันรา

ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยนะคะขบวนแห่ขันหมากนี้นะ
สร้างความฮือฮาแก่ผู้ที่มาพบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
เมื่อว่าเจ้าบ่าวเนี่ยนำควายไทยคู่ผัวเมียก็คือเจ้าคมดาบ

ดาบตัวสีดำอายุห้าปีหกเดือนกับเจ้าเงินหนุน
ตัวสีเผือกหรือว่าสีด่อนนะคะอายุห้าปีสี่เดือนมาเป็นสินสอด
พร้อมกับเงินสดอีกห้าล้านบาททองคำอีกสิบบาทนะคะ
โดยควายทั้งสองตัวเนี่ยเชื่องมาก เรียกว่าน่าจะเป็นควายประชาสัมพันธ์นะคะ
อย่างนี้อย่างนี้พี่ฝนถ้าดูราคาของเจ้าควายสองตัวเนี่ย

เฮ้ยออนยังไงนะตัวหนึ่งประมาณสักห้าหรือเปล่า

แต่มาสองตัวสิบล้านสิบล้าน

เขาเขามีอาการที่แบบว่าสงบเสงี่ยมมาก
ไม่ดื้อไม่สนไม่ตื่นคนนะคะ
เจ้าบ่าวบอกว่าสาเหตุที่นำควายมาเป็นสินสอดเนี่ย
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นในอำเภอ
แล้วก็มีความเป็นเกษตรกรนะคะ
ก็คือมีอาชีพทำฟาร์มวัวควายแล้วก็ฟาร์มหมูนะคะ

ก็เลยมีความรักในอาชีพเกษตรกรไม่น้อยกว่าเป็นข้าราชการ
ก็ถึงวันสำคัญของชีวิตก็อยากให้เจ้าสาวนี้ได้รับรู้ว่า
เนี่ยจะเป็นอีกอาชีพของเรานะ

ซึ่งควายไทยคู่นี้ก็มีคนมาขอซื้อเยอะเลย
แต่ว่าไม่ขายแต่ว่านี่สวยมากเลยนะ
เขาอยากจะให้ควายมาเป็นสินสอด
แล้วก็แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของความเป็นเกษตรกรไทยของท่านด้วย

เห็นแบบนี้แล้วผมแอบนึกคิด
อย่าหาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้หาผมทะลึ่งเลยนะ

ควายถ้าเรียกเป็นแบบภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร

ใช่ไหมแล้วแล้วไม่แต่งอีสาน
แม่เจ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวบอกเอ้ยลูกลูกลูกลูกสาว

มาด้วยนะ เอาควายมาด้วย มันออกเสียงไม่ได้ผ่านสื่ออะ ใช่ไหมผมถึงบอก

ภาคกลางเราออกเสียงควายเนี่ยโอเคถ้าไปแต่งที่อีสานแล้วผมบอกเลยว่าวุ่น
แต่ว่ามันไม่ใช่คำหยาบคายเลยนะมันไม่ใช่คำหยาบคายนะคุณผู้ชม
แต่พอเราได้ยินแล้วเราแบบคิก เอา ควาย เอาควายมานำ
เออเอาควายมาด้วยเหรอ แต่ก็น่ารักดีนะคะ
แต่ถ้าใครจะมาสู่ขอฝนให้เอาหมามา
จริงพี่ฝนแกเป็นคนรักหมาแล้วที่บ้านเลี้ยงกี่ตัว มีอยู่
มาได้แค่สิบสองตัว อย่างกับเปิดฟาร์มอ้าวคุณผู้ชมครับคดีนี้เรื่องนี้
หลายคนติดตามติดตามกันทั้งประเทศเลยพี่ฝน
เรื่องของการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
ในทางคดีตำรวจเขาก็เร่งสะสางเรื่องนี้
เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็คน
คนทั้งประเทศสื่อโซเชียลก็ช่วยกันช่วยกัน
อย่างนี้มันมีมากมายหลายประเด็นหลายมิติไงพี่ฝน
มุมหนึ่งในเรื่องของทางโซเชียลเราไปพบว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้ยืนยันนะว่ามันเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุจริงหรือไม่
แต่อยากให้ดูคลิปนี้ก่อนมันเหมือนกับว่ามีคนหนึ่งพยายามจะกระโดดออกจากเรือ
เกิดแถวแม่น้ำเจ้าพระยานั่นแหละครับ ใช่ค่ะ

เพราะภาพมันค่อนข้างจะแบบว่ามันมืดแล้วมันดูยากจริง
แต่เราพยายามลูกศรเอาไว้
ในจุดที่คุณต้องสังเกตคือเหมือนกับว่าเรือลำนี้มันแล่นไป
แล้วเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแบบกระโดดออกมามันเป็นมุมเป็นเงาอะ
คนที่เอามาโพสต์เอาไว้นะครับนั่นก็คือคนนี้ครับคุณขนมหนึ่ง
เป็นจุดที่เขียนว่าตรงนี้เป็นเทเวศด้วย
เป็นท่าเรือตรงนี้ด้วยเอาดูดูดูตรงนี้เป็นภาพกว้าง ค่ะ
เอาล่ะคือถ้าดูภาพกว้างมันอาจจะไม่เห็นไง
แต่พอขยายแล้วอย่างที่เห็นภาพมันแตก
มันก็เลยทำให้เกิดความไม่ชัดเกิดขึ้น

อันนี้เป็นวงจรปิดใช่ไหมคะครับ

แล้วยิ่งพอมันมีคลิปนี้โผล่ออกมาเนี่ยล่า

ก็กลายเป็นว่าตั้งข้อสังเกตกันเลยว่า
นี่แบบนี้มันหลักฐานชัดเจนหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เรามาเล่าสู่กันฟังให้ได้ ดูตอนนี้ ค่ะ

คลิปนี้ภาพนี้ที่เห็นเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือไม่ครับ
ค่ะจากหลักฐานนะคะวงจรปิดจังหวะของคุณแตงโมตกน้ำเนี่ย
จากคำบอกเล่านะของรอปภบอกว่าได้ยินเสียงกรี๊ด
อะประกอบกับข้อมูลทางตำรวจนะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงค่ะ อืม
พิสูจน์ข้อเท็จจริงเลยว่าหากแตงโมตกเรือเนี่ยจะถูกดูดเข้าใต้ท้องเรือด้วยหรือไม่
คืออันนี้นี่อยากจะให้ดูเหมือนกันเพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยตอนนี้มาลองทำให้ดูเลยเพราะว่าเราได้ อ่าน
แล้วก็ได้ดูคำให้การของคนที่อยู่บนเรือแล้วใช่ไหม
นี่เราเราพยายามเซฟสุดๆเลยนะครับพี่ฝนครับก็คือ เรื่องของเรื่องผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณธนกรทองคำเขายอมเลยนะ ค่ะ ค่ะ
ยอมลองทดสอบด้วยตัวเขาเองเพราะว่าสิ่งที่คำให้การของคนบนเรือในวันนั้นที่เป็นเรือที่คุณแตงโมตกลงไปเนี่ย
เขาบอกว่าคุณแตงโมมาด้านหลังเรือแล้วพยายามจะปัสสาวะ
ผู้สื่อข่าวของเราเลยลองทำแบบนั้นดูแล้วดูซิว่าถ้าตกลงไปในลักษณะนั้นแล้วความเร็วใกล้เคียงกับที่คนบนเรือให้การเอาไว้
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรเอางี้ไปลองดูกันครับเป็นอย่างไรนะคะ
นี่ตกลงไปแล้วเป็นไง อุ้ยแต่จ๋อมเลยนะ
เอาผมบอกไว้ก่อนเราทำโดยการที่มีผู้เชี่ยวชาญก็คือมี
เจ้าหน้าที่คอยควบคุมความปลอดภัยให้ก็คือมีหน่วยกู้ภัยอยู่บริเวณนั้นด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมพอได้เห็นแล้วเนี่ยทีมข่าวของเราก็ได้ทดสอบอีกรอบ
จำลองการเกิดเหตุโดยใช้ความเร็วแบบเดิมก็คือ
น็อตแปดน็อตเท่าไหร่ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วลองซิว่ามันจะมีความต่างในเรื่องของการทำในครั้งแรกหรือเปล่า
ก็คือการตกจากหลังเรือหรือว่าการตกจากข้างเรือ
ซึ่งมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปลองดูการทดสอบอีกหนึ่งครั้งครับ
นี้นะครับ คือเมื่อกี้ความเร็วแปดน็อตใช่ไหม คืออยู่ท้ายเรือแปดน็อต แปดน็อตครับ ตกมุมเดียวกันเลยครับท่าเดียวกันเลย ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย ตกท่าเดียวกัน อะพี่ฝนเห็นไหม จากการทดสอบ เห็นค่ะ

ตัวคนเนี่ยจะไม่ได้ถูกดูดเข้าไปใต้
เรือนะ อย่างนี้พอดูแล้วเนี่ยเออมันก็เกิดข้อสง ใช่ค่ะ
สัยเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วไอ้คำให้การกับสิ่งที่เราได้ลอง

อยู่เหมือนกันนะ ใช่ก็แล้วหลังจากตกน้ำไปแล้วเนี่ยคลื่นจากใบพัด

จะพัดตัวคนที่ตกน้ำเนี่ยให้ออกห่างจากเรือเห็นไหมเพราะ อะไรเพราะว่าน้ำมันแหวกไง อันนี้นั่นไงครับ
ที่เรามองดูตรงนี้คือพอมันแหวกปุ๊บมันก็จะมันก็จะพัดเราออกออกจากเรือนะ

มันเกิดขึ้นครับพี่ฝนก็คือ ศพของคุณแตงโมต้องบอกแบบนี้ว่า
มีแผล มีแผลอยู่ที่ด้าน ต้นขาขาขวาด้านใน มีแผล
มันมาได้ยังไง ถ้าตกจากท้ายเรือมันมาได้ยัง ไง
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะโดนใบพัด
เพราะว่าใบพัดจะอยู่ข้างซ้ายเห็นไหมคะ ใช่ครับ
เราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราก็พยายามที่จะสืบพยายามที่จะช่วยนะคะ
ทีมงานก็เลยลองคิดแบบนี้จำลองแล้วก็ลองคิดจินตนาการดูว่า
สมมุติถ้าไม่ได้ตกจากท้ายเรือจริงตกจากข้างหน้าไหม
ถ้าตกจากข้างหน้ามันมีโอกาสไหมที่จะไปใต้ท้องเรือ
ที่ไปโดนใบพัดแล้วทำให้คุณแตงโมเกิดแผลที่ต้นขาด้านในด้านขวา
ลองดูแต่ผู้สื่อข่าวของเราไม่ลงไปแล้วนะ
ใช้เนี่ยครับทุ่นสีขาวเนี่ยปล่อยจากทางหน้าเรือบ้าง
จะได้เห็นว่าทุ่นสุดท้ายมันจะเออมาโผล่ด้านหลังเรือ
หรือมันโผล่จากด้านข้างของเรือนะครับ
เอางี้ละกันก็ลองทดสอบแบบนี้ดู
แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุการณ์จำลองเนาะ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพในลักษณะการตกนะคะ

แต่ว่ายังไงน้ำหนักของทุ่นเรือก็มันไม่ใช่น้ำหนักของคนแล้วก็

นาดมันก็ไม่ใช่ไงคะ ขนาดก็ไม่ใช่

พอตกลงไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะ

มันจะออกไปด้านข้างเรือ
จะไม่เหมือนกับว่าจมลงไปท้ายเรือใช่ค่ะ

แต่ก็อย่างที่พี่ฝนบอกก็คือมันก็มาเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่ดี

มันไม่เหมือนกันน้ำทั้งน้ำหนักทั้งแบบความเขาเรียกว่าอะไรอะ

มันก็จะมีแบบแล้วก็อาการตกใจที่จะต้องมีตะกุยตะกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันมีปัจจัยมากมายเยอะแยะไปหมด
แต่อย่างนี้เราทำออกมาเพื่อให้ได้ลองเห็นภาพดูนะครับ
ซึ่งมันยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์กันเกี่ยวกับคดีนี้
เห็นว่าจะมีเรื่องข่าวใหญ่อีกแล้ววันพรุ่งนี้

ก็อยากให้กระจ่างเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่า
เราก็อยากอยากจะให้มันมันถูกต้องแล้วก็

ก็ติดตามอยู่จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันนะคะ
ก็คือว่าความปลอดภัยของผู้หญิงของเราเนี่ยเราก็
คือจริงเราก็เจอเหตุการณ์หลายอย่างที่เราก็ผ่านมามากมายเหมือนกันนะคะ
อะอย่างนี้ละกันใครที่ติดตามคดีนี้อยู่นะครับติดตามเราได้นะครับ
กับทางไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าวเดี๋ยวจะมีอัปเดตกันเรื่องนี้นะครับ
เปลี่ยนอารมณ์ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
หลังจากที่พ่อค้าเมืองกระบี่นะครับเขาบอกว่าขับรถเก๋งแล้วไปเจอกับรถพ่วงบรรทุกน้ำมันที่ขับแซงรถพ่วงอีกคันแล้วก็สวนเลนมา
โอ้โหมันดูแล้วแบบน่ากลัวจริงเลยครับ
โอ้โหมันคือวินาทีชีวิตนะพี่ฝนนะ
เฉียดตายจริงถ้าสิบล้ออีกด้านข้างไม่จอดให้นี่แย่เลยนะคะ
ต้องฮะ เพราะว่ามันมันไหลทางมันแคบมากเลย
แคบไม่พอมืดด้วยตอนกลางคืนนะครับ

เขาขับรถไปบนถนนที่มีแค่สองช่องจราจร

แล้วอีก อีก หนึ่งพ่วง แซงมา แวบๆ มาแล้วแซง
เขาทำอะไรไม่ถูกจริงตั้งแต่ออกข้างแบบนี้
ยังดีพี่ฝนบอกถูกเลยว่ารถพ่วงคันหน้ายอมชะลอให้

เหตุการณ์เนี่ยแถวบนบริเวณถนนสายควนหมอ
ตำบลเขาทองอำเภอเมืองนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่จังหวัดกระบี่นั่นแหละ
โอ้โหบอกเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เฉียดตายมาก

อันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาโจมตีอะไร
สำหรับคนที่ขับรถใหญ่เพราะคนที่เขาขับรถใหญ่ส่วนใหญ่เขานิสัยดีขับดีก็มีเยอะ
ฝากบอกจริงว่าคุณขับรถใหญ่บางทีต้องเห็นใจรถเล็ก

ก็ไม่อยากให้ใช้คำว่าไม่ยอมกัน
ก็ยอมกันสักนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัย
เตือนภัยกันต่อนะคะกับอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นี้ชนแล้วหนีค่ะ
ไปดูหน่อยว่าชนแบบไหนแล้วหนียังไงนะคะ
รายเดอร์นะคะ

เท่าที่ดูเนี่ยเปิดไฟกระพริบไว้รอเลย

ใช่แล้วชนแล้วก็หนีไปเลยนะคะด้วยความเร็วเลยนะคะ
มีบาดเจ็บอะไรแต่รายเดอร์เนี่ยเหมือนกับว่า ไปต่อ
นี่ไงคือถ้าชนแล้วเนี่ยเข้าใจแหละก็ลงมาคุยกันหน่อย
มาคุยกันนิดนึงค่ะพอไปต่อปุ๊บเนี่ยนะคะ
รถเก่งไม่ยอมก็ขับตามนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็
แต่ก็ใช่ว่ารายเดอร์จะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะ
จริง อ่าคนที่เขาแบบน่ารักก็มีเยอะนะคะ
แต่ก็อย่ากลัวว่าไปส่งไม่ทันรีบอะไรขนาดนั้น
จริงก็เป็นไปได้เนอะมาพูดคุยกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเอาไงรู้ไหมรถส่วนใหญ่เขามีประกันอยู่แล้ว
พูดคุยชนกันอะไรยังไงเดี๋ยวก็ให้ประกันเขาช่วย
ไม่น่ากลัวอะไรไม่น่าเสียหายอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ
เรื่องนี้กันบ้างนะครับโอ้โหดูแล้วเนี่ย
แม่หยอกล้อเล่นกันอยู่ดีสุดท้ายเฮ้ย

หงายตึมเลยหงายท้องไปเลยนะคะ

อันนี้เจ็บแบบไม่มี stand-in แล้วค่ะตัวจริงแสดงล้วนๆเลย

แต่มันคันเล็กไปรับน้ำหนักคุณพ่อไม่ไหวนะคะ
ก็เลยยกล้อหงายตึ้ม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อนะ
คะนี่นี่ห้ามเลยห้ามเลยนะคะ

อย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้เจ็บอะไร
โอ้พี่ฝนอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคุณพ่อทั่วไปเดี๋ยวเขาเสียใจ
คุณพ่อเขาก็รักลูกแหละแต่บางทีก็หยอกล้อหยอกเล่นมันก็อาจจะได้แผลบ้าง

เขาจะได้มีภูมิต้านทานนะคะ

ไฮไลท์มันมีเยอะแต่ไฮไลท์ที่ว่าที่สุดของที่สุดของงานแต่งก็คือการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาว
อยากได้ใช่ไหม เอาพี่ฝนลองดูคลิปนี้เผื่อพี่ฝนจะได้ ไปดูไปดูว่าเป็นยังไงฮะ แต่ไม่เคยได้เลย โอเค ตั้งใจ โอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้ โอ้ไม่มีดวงจริงๆ
พี่ฝนลองดูคลิปนี้เผื่อพี่ฝนจะได้
เป็นอย่างนี้ก็ยังไม่ได้ไงรักษาเอวให้หาย ก่อน อ๋อกระดูกกระเดิกอาจจะไม่ดีก็ได้นะเนี่ยลงไปแล้วเนี่ย ก็ต้องไป รักษาก่อนไง ครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยผ่านทางช่องทางไลน์นะฮะติดตามกันได้ใหม่ นะครับ ใช่แล้วค่ะ
น้องลิงนะคะหาเห็บให้น้องแมว